ซึ่งไทยรัฐทีวีทำการถ่ายทอดสดนะครับ
โดยหนุ่มนักตบลูกยางไทยนั้นก็คว้าชัยส่งท้ายรายการ
พร้อมกับคว้าอันดับที่เจ็ดได้นะครับ
ส่วนแชมป์รายการนี้ตกเป็นของอิราณครับ
พลิกกลับมาชนะจีนในรอบชิงชนะเลิศแบบสุดมัน สามต่อหนึ่ง เซตครับ
ชิงอันดับที่เจ็ดเกมนี้
ไทยนั้นอยู่ในเสื้อสีขาวพบกับเกาหลีใต้แชมป์เก่าครับ
ที่ครั้งนี้เกาหลีใต้นั้นส่งผู้เล่นดาวรุ่งมาเป็นส่วนใหญ่
พลิกล็อกแพ้ให้กับออสเตรเลียในรอบก่อนหน้านี้มา
ที่เป็นฝ่ายไล่ตามตลอดก่อนที่จะดิวส์แล้วก็พลิกเอาชนะไป

อาศัยการบล็อกที่เหนียวแน่นทำให้ชนะไป

เซตที่สามครับไทยนั้นเล่นได้อย่างแน่นอนครับ
ขณะที่เกาหลีตีเสียเองซะเยอะครับก็ชนะไปได้อีก ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ครับ
ทำให้ไทยนั้นชนะไปสามเซตรวดคว้าชัยชนะครั้งแรกของทัวร์นาเมนต์นี้
ด้วยการคว้าอันดับที่เจ็ดไปครองนะครับ
หลังจากจบเกมครับนาวากาโทมนชัยสุภจิรกุล
หัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวว่าผู้เล่นดาวรุ่งที่ส่งลงแข่งขันรายการนี้ถือว่าสอบผ่านนะครับ
หลังจากนี้ก็จะเก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องเลยครับ
เพื่อลงแข่งขันวอเล็กบอลชายชิงแชมป์โลก สองพันสิบ
รอบคัดเลือกโซนอาเซียนในสัปดาห์หน้าครับ
ส่วนคู่ชิงชนะเลิศนะครับที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดและเพิ่งจบลงไปนี่เองครับอิหร่านเจอกับจีน
ปรากฏว่าเป็นอิหร่านนะครับที่ คว้าแชมป์รายการนี้ได้ด้วยการพลิกกลับมาชนะจีน สามต่อหนึ่ง เซตครับ
ด้วยสกอร์ ยี่สิบสามต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นแชมป์สมัยที่ สาม ของทีมชาติอิหร่านนะครับในรายการนี้ส่วนอีก สอง ปีข้างหน้าไต้หวันนั้นจะรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพการแข่งขันรายการนี้ครับ